เหตุการณ์นี้กันค่ะมีผู้ชายคนหนึ่งชื่อว่าอธิคมคิดชอบ

เขาบอกแบบนี้เขาบอกว่าช่วงเทศกาลสงครานเขาไปเช่าที่
ในจังหวัดสมุทรปราการส่วนหนึ่ง
มาขายของเฉพาะกิจเฉพาะช่วงเทศกาลสงคราน
ปรากฏว่ามีกลุ่มวัยรุ่นคุณผู้ชมไม่ใช่สิใช้คำว่าวัยรุ่นสองคน
มากันสองคนค่ะมาหาเรื่องแล้วก็ใช้ไม้เนี่ยนะคะ
ฟาดไปที่ตัวเขาจนตัวเขาได้รับบาดเจ็บแฟนสาวกะว่าจะมาห้าม
ก็โดนด้วยนะคะโดนใช้ไม้เนี่ยฟาดไปที่ข้อมือเย็บสิบสี่เข็มด้วยกันนะคะ
เขาก็เลยนำเรื่องราวมาโพสต์ลงใน เฟซบุ๊ก เพื่อที่จะบอกกล่าว
ให้เราได้รับฟังคุณเห็นไหมปากเจอปากฉีกแบบนี้
นี่เป็นแฟนของคุณอธิคมนะคะ เขานำเรื่องราวนี้มาโพสต์ลงใน เฟซบุ๊ก
แล้วก็ขึ้นแคปชั่นระบุข้อความบอกว่าถูกวัยรุ่นที่ไม่รู้จัก
เข้ามาหาเรื่องแล้วก็ทำร้ายร่างกายโดยที่ตัวผู้บาดเจ็บไม่เคยมีเรื่องบาดหมางกันมาก่อน
ก็คือคุณอธิคมคิดชอบอายุสามสิบสองปีเป็นคนโพสต์ค่ะ
เล่ารายละเอียดของเรื่องนี้ให้เราฟังบอกว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นคือ
สักประมาณสี่ทุ่มของวันจันทร์ที่สิบห้าเมษายนที่ผ่านมา
ระหว่างที่กลุ่มของพวกเขาคือกำลังนั่งสังสรรค์กันอยู่
ภายในร้านขายอาหารที่ปากซอยพร้อมนิมิตรเจ็ดตำบลบางเมืองอำเภอเมือง
จังหวัดสมุทรปราการจู่ก็มีกลุ่มวัยรุ่นวัยรุ่นสองคนค่ะ
ขี่รถจักรยานยนต์มาจอดที่หน้าร้านหลังจากนั้นคนซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์นะคะ
ก็ลงมาจากรถแล้วก็เดินปรีเข้าไปหยิบไม้กวาดทางมะพร้าว
เดินตรงมาที่กลุ่มของพวกเขาแล้วตีเข้ามาบนโต๊ะ
ที่กำลังนั่งสังสรรค์กันอยู่พูดขึ้นมาบอกว่า
มึงเก่านักเหรอจนทำให้เพื่อนที่นั่งอยู่ถูกตีที่แขนซ้าย
เอ็นข้อมือเนี่ยฉีกขาดนอกจากนี้ก็ตีใส่เพื่อนอีกคนหนึ่งด้วยนะคะ
ตัวกลุ่มวัยรุ่นที่ก่อเหตุยังไล่ตีคนอื่น
อยู่ในกลุ่มของเขาอีกด้วยจนนางสาวออนอุมาบัวแย้ม
ซึ่งเป็นแฟนสาวของคุณอธิคมเนี่ยโดนลูกหลงด้วยค่ะ
ได้รับบาดเจ็บที่ใบหน้าแล้วก็ปากฉีก
กลุ่มคนร้ายสองคนเขาฝากเอาไว้นะฮะเดี๋ยวฟังเสียงคุณอธิคมกันหน่อยค่ะ ลงมาก็ลงมาก็คือตีเลยพี่ตีเลยโดยที่จะก็คือไม่เคยไม่เคยรู้จักกันมาก่อนแน่นอนใช่ครับ ลงมาตีเขาตีใครเขาทำอะไรบ้าง คือลงมาก็คือตี ตีตีตีน้องผมตีเสร็จปุ๊บ
แล้วก็มาโดนแฟนผมคือคือก็คือไม่ไม่รู้ว่าคือจะจงใจ
หรือว่าจะมีเรื่องกันมาก่อนแต่คือมันก็คือไม่ควรนะพี่
มันไม่ไม่ควรที่จะมาทำแบบนี้ คือนายอธิคมเนี่ยยอมรับนะคะ
ว่าไม่เคยมีเรื่องบาดหมางกับใครในชุมชนแห่งนี้เพราะอะไร
เพราะว่าจุดเกิดเหตุเนี่ยนะคะกลุ่มของพวกเขาเนี่ย
มาตั้งร้านขายของคือมาเช่าเพื่อที่จะขายของเฉพาะช่วงเทศกาลสงกราน
คือเฉพาะเฉพาะกิจนะคะจึงไม่รู้เหมือนกันนะคะ
วัยรุ่นเป็นใครมาจากไหนแล้วก็อยู่แถวไหนด้วย
เรื่องที่เกิดขึ้นคุณอธิคมบอกว่าได้เดินทางไปแจ้งความกับตำรวจ
สพเมืองสมุทรปราการเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
เพื่อให้ติดตามหาวัยรุ่นสองคนมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ